คุณผู้ชมพาไปที่สุรินทร์ค่ะมีบ้านหลังนึงเจ้าของบ้านพานักข่าวไปดูเราบอกมามามาดู
งัดบ้านเข้าไปทางหลังบ้านนะคะคนร้ายเข้าไปขโมยของ
ขโมยของอย่างเดียวไม่พอเปิดตู้เย็นเอาน้ำกินเอาอะไรกินกินขนมเหมือนแบบขโมยของอย่างสบายใจ
และที่น่าเจ็บใจมากเลยก็คือถ่ายอุจจาระกองเอาไว้ให้ดูต่างหน้าหนึ่งกองถ้วน
ขโมยของกินขนมกินน้ำอุจจาระแล้วไป

หรือเอาเคล็ดให้ตามจับไม่ได้
นี่ไงพี่อุ๋ยเขาสงสัยแบบนี้เหมือนกับบางทีที่เราเคยเล่าเนอะ
ว่าแก้เคล็ดว่าอุจจาระเอาไว้จะได้ตามตัวไม่ได้จับไม่ได้อะไรแบบนี้

บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์

เงินสดประมาณสักเจ็ดร้อยบาท

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็น สิบหก มิถุนายน

ไปทางฝั่งทิศตะวันออกของบ้าน

มันเจอร่องรอยที่คนร้ายทิ้งเอาไว้

ขวดเครื่องดื่มชูกำลัง

กินไปแล้วห่อนึงยังเหลืออยู่อีกห่อ
หนึ่ง ไฟแช็คด้วย นี่ไงเห็นไหมนี่

แล้วก็ให้ช่างกู้ไฟล์ภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ติดอยู่ในบ้านและนอกบ้านเพื่อตามหาตัวคนร้าย
นี่แหละค่ะเจ้าของบ้านบอกว่าที่เจ็บใจมาก
ก็คือกองอุจจาระนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เตือนให้ทุกคนระมัดระวังตัวนะคะ
คือเจ้าของบ้านบอกว่าช่วงนี้ไม่รู้ยังไงอะค่ะ
แถวบ้านอะที่ตำบลสกาดเนี่ยมีบ้านโดนงัดหลายหลังแล้วนะพี่อุ๋ย

เหมือนช่วงนี้คนร้ายตระเวนก่อเหตุแบบบ้านหลายหลังเลยอะ

ใช่ไหมบางทีกลางคืนก็รู้ว่าเจ้าของบ้านเขาอยู่แน่
กลางวันเนี่ยก็คงจะมองว่าเขาไปทำงงทำงานกัน
แล้วเหมือนกับขโมยของอย่างสบายใจมีเวลากินมีเวลาถ่าย
เดี๋ยวรอดูว่าไอ้เคล็ดแบบนี้ไอ้ ถ่ายอุจจาระเอาไว้เนี่ย

ใช่ไม่อยากจะให้ไอ้เคล็ดถ่ายอุจจาระมันสำลิดผลเลย